เพราะเราคือลูกของพ่อ
รักในหลวงมาก ท่านเป็นกษัตริย์ ที่เสียสละและยิ่งใหญ่มากครับ ก็เสียใจ เสียใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ มันมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ มัน ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ พระองค์ท่านทำไว้ให้กับ ประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ ที่ลูกๆประชาชนชาวไทย มีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูกของ

หากย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน
จังหวัดราชบุรี ได้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่
ความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นทั่วทุกหย่อมหญ้า
แต่หากมีแสงนำทางจากพระมหากรุณาธิคุณ
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ท่านเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรผู้ประสบอุทกภัย
รวมถึงทรงเปิดศูนย์อนามัยแม่และเด็ก เขตเจ็ด
เพื่อส่งพระราชทานข้าวของเครื่องใช้ในการบรรเทาทุกข์
พระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้เป็นที่ทราบซึ้งแก่พระสงฆ์นิกร
ชาวราชบุรีเป็นอย่างยิ่ง ต่างมารอรับเสด็จอย่างเนืองแน่น
เพื่อที่จะได้ชมพระบารมี ผู้เป็นเทวดาเดินดินของชาวไทย
โดยเฉพาะเด็กชายวัยสามขวบผู้ที่ได้มีโอกาสก้มกราบพระบาทของพระองค์

หลังจากนั้นเขาก็ยกให้พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ของคุณวัชระพฤกษาโรจนกุล
เมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วได้มีโอกาสไปกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขตเจ็ดจังหวัดราชบุรี
ตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มาเปิดตึก ที่ศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขตเจ็ด
ตอนนั้นผมอายุสามขวบกว่าแม่พาไปแม่บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาแล้วนะ
ให้ทุที่เท้า พระเจ้าอยู่หัว ทุก็คือการ ยกมือแล้วก็กราบที่พระบาทพระเจ้าอยู่หัว
ก็เข้าไปตามที่แม่บอกไปทุกที่
พระบาทพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ภาพจึงปรากฏออกมา
ผมเองผมก็รู้สึกประทับใจภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำ
ปัจจุบันความรู้สึกจากภาพนี้ก็เป็นภาพที่ประทับใจ และเป็นภาพที่ทำให้เรารู้สึก ตอกย้ำ มากยิ่งขึ้นในชีวิตของเราว่า
เราเป็นบุคคลที่เกิดในแผ่นดินไทยนะ แล้วก็
พระเจ้าอยู่หัวเกิดมาก็เห็นพระเจ้าอยู่หัวในราชการที่เก้า
ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เล็กๆจนปัจจุบันตอนโตก็ยังเห็นท่านรักท่านเทิดทูนท่าน
แล้วก็รู้สึกว่า ประทับใจและเอามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตนเองก็คือปิดทองหลังพระ พระราชดำรัสอันนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่หัวได้บอกว่าถ้าเราจะปิดทองหน้าพระอย่างเดียวไม่ได้
เราต้องปิดด้านหลังด้วย เพราะฉะนั้นการทำความดีก็เช่นเดียวกัน เราต้องทำ ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
นอกจากพระราชดำรัสเรื่องปิดทองหลังพระแล้ว บาทหลวงวัชระยังยกให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นสุดยอดต้นแบบของลูกกตัญญู
และเดินตามรอยของพระองค์ท่านในการทำหน้าที่ของลูกที่ดี
หลายๆครั้ง ที่เห็นพระเจ้าอยู่หัว ตอนนั้นที่สมเด็จย่ายังอยู่
ทำให้เรารู้สึกว่าท่านรักแม่ของท่านมาก
ให้เวลาเสมอกับแม่ของท่านสมเด็จย่าตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็แล้วแต่จะกลับไปแล้วก็ทานข้าวกับสมเด็จย่า
แม้แต่สมเด็จย่าผชวนหรือป่วย พระองค์ท่านก็ไม่เคยทอดทิ้ง
พระองค์ท่านไปเฝ้าและดูแลสมเด็จย่าเสมอ
อันนี้เองที่ทำให้ผมเอง ก็มีแม่
แล้วก็แม่เองก็ป่วยต้องล้างไตเมื่อประมาณสิบกว่าเดือนที่สิบสองเดือนที่แล้ว
แต่เราก็ดูแลแม่พยายามให้
แม่เป็นยังไงถามแม่ตลอดเวลา และช่วงที่แม่กินข้าวได้ นั่งกินข้าว
ผมก็พยายามที่จะเรียนแบบท่านมากินข้าวกับแม่บ่อย
ความทรงจำที่ดีๆที่พระเจ้าอยู่หัวทรงกระทำไว้ในใจไว้ใน หัวของตนเองนะทูลเกล้านะแล้วก็ลงมือกระทำลงมือปฏิบัติ
เอาพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว เยอะมากมาดำเนินชีวิต มีหลายข้อเลือกเอาสักข้อหนึ่ง
เอาทำจริงๆจังๆสักข้อหนึ่งสำหรับการดำเนินชีวิต นี่แหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าพระเจ้าอยู่หัว ปรารถนา